เชียงใหม่เฮ้ยเขาเริ่มแล้ว
เขาเริ่มแล้วแล้วคราวนี้นะคุณผู้ชมนะ

เขาบอกว่าโอ้โหปีนี้

นี่คุณผู้ชมครับประเพณียี่เป็งนะครับ

ชาวเชียงใหม่นะนักท่องเที่ยวหลายพันคน

แล้วก็เดินเที่ยวชมความสวยงามของโคมล้านนา

อยู่สองฝั่งคลองแม่คา

มันได้จริง แม่ ผมพี่ไปมาแล้วไง ครับ ก็พี่เบิร์ตไปได้เลยนะชุดเนี้ย
แต่ว่าไปก่อนหน้ายี่เป็งเขา แม่นี่นะฮะส่วนที่ท่าน้ำ เขายังไม่ลอยกันนะ
หน้าสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ
ลอยกระทงแล้วก็เที่ยวชมความสวยงามของสายน้ำปิงยามค่ำคืน
ครับโดยเทศบาลนครเชียงใหม่ทำโป๊ะ ทำโป๊ะสำหรับลอยกระทงไว้หลายจุดเลย
นะครับเช่นเดียวกับที่สะพานป่าแดดที่สะพานป่าแดดสารพีนะ
มีประชาชนเขาบอกเป็นพันคนนี่นี่นี่มาลอยกระทงกันดอมเฮ้ย
ครับนะครับแล้วเทศบาลตะบนป่าแดดนะเขาเนรมิตเลยใช้คำว่าเนรมิตเลย
นี่คู่ผู้ชายก็เป็นนี่นี่นี่นี่เนรมมิตรพื้นที่ริมแม่น้ำปิง
นะครับโอ้โหแสงสีสวยงามประดับประดาด้วยโคมล้านนาเช่นเดียวกัน
ประเพณียี่เป็งเนี่ยจัดระหว่าง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ
ภายใต้แนวคิดค่ำคืนแห่งสายนาที

มีกิจกรรมทางวัฒนธรรมมากมายนะครับ
อาทิการประกวดคมยี่เป็งล้านนา

การประกวดขบวนแห่สเป่าล้านนานะครับ

ไฮไลท์จะมีการประกวดขบวนแห่กระทงใหญ่

จัดวันไหนอะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
อย่าลืมพลาดอย่าอย่าอย่าพลาดอย่าลืมที่จะไปชมกัน

ของจังหวัดเชียงใหม่ปีนี้คึกคักคุณผู้ชม

คักที่สุดในรอบหลายปี

ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ

กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนมาร่วมงานครับ
เงินเนี่ยนะเขาบอกว่าโอ้โหจะสะพัดนะ

น้อยพันล้านบาทต้องมีครับ
คุณผู้ชมยี่เป็งเชียงใหม่ครับ ครับ